ประชาชนยังคงหาเสื้อดำกันมาใส่อย่างต่อเนื่องนะคะ

เป็นภาพขณะที่ชายคนหนึ่งเขามาโพสต์เรื่องราวแชร์ต่อค่ะ
บอกว่าซื้อเสื้อสีดำมา หนึ่งร้อยสิบ บาท
แต่ไปซักแล้วกลายเป็นละลายในน้ำค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าเบียร์ธนวัฒน์จิ๋วนุช
ได้โพสต์ภาพขณะซักเสื้อสีดำที่ซื้อมาใหม่
แต่เสื้อกลับละลายน้ำเปื่อยยุ่ยมีขุยสีดำออกมา
ระบุข้อความว่าเจอกับตัวเสื้อละลายในน้ำ งงมาก
เขาเล่าว่าซื้อเสื้อดำมาจากตลาดนครปฐมค่ะ
ตัวละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ซื้อมา สอง ตัว

เขาไปซักใส่ในถุงซักผ้า
โดนน้ำในเครื่องซักผ้าสิ่งที่เหลืออยู่อย่างที่เห็นนี้ค่ะ
มีผู้คนในสังคมออนไลน์นะคะก็แชร์เรื่องราวนี้ไปกว่าเกือบ เจ็ดพัน ครั้งเลยทีเดียวค่ะ
ด้านนายเมธาวีจิ๋วนุชเจ้าของเฟซบุ๊กเปิดเผยกับทีมข่าว
บอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อยืดคอกลมสีดำมือหนึ่งนะคะ
เพิ่งซื้อมาใหม่เป็นเนื้อผ้าธรรมดา
ตัวเองได้นำมาซักรวมกับเสื้อผ้าตัวอื่นกว่าสิบตัว
แต่ตอนที่ซักเสื้อสีดำกลับละลายในน้ำ
มีขุยๆสีดำลอกออกมากระจัดกระจายเต็มเครื่องซักผ้าอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
เราสอบถามไปยังรองศาสตราจารย์ดรวิริชัยพุทธวงศ์
อาจารย์เคมีและนิติวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เปิดเผยว่าเบื้องต้นสาเหตุที่เสื้อละลายในน้ำ

คือ หนึ่ง เนื้อผ้าดังกล่าวเป็นผ้าเก่าเก็บ
ซึ่งพันธะทางเคมีในการต่อเป็นเส้นใยก็จะบอบบาง
หรือ สอง เนื้อผ้าเป็นผ้าเก่าเก็บ แต่เอามาย้อมสีดำ
ทำให้ความแข็งแรงของเส้นใยบอบบางลง
หรืออาจจะเป็นข้อ สาม เนื้อผ้าเป็นเส้นใยกระดาษ
หรือเส้นใยธรรมชาติกึ่งสังเคราะห์
ผ้าลักษณะนี้จะไม่ทนทานเป็นเส้นใยคุณภาพต่ำค่ะ
ทั้งนี้นะคะอาจารย์บอกว่าถ้าจะต้องวิเคราะห์สาเหตุที่แท้จริง
ต้องไปนำตัวอย่างผ้ามาส่องกล้องสแกนอิเล็กตรอนไมโครสโคป
หรือนำมาวิเคราะห์ทางโครงสร้างเคมีเชิงลึกอีกครั้ง